ไม่ได้ก้มหน้าก้มตาส่องแต่โทรศัพท์มือถือนะ
ตามไปบุกไปส่องกันถึงที่เลยใครไม่ไปไม่ได้แล้ว
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม นี่คุณใครไม่ไปถือว่าเชยแล้วนะ คนแน่น
ดูสิเราสามคนเชยแล้วยังไม่เคยไปเลยนะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละคนแน่นคนเยอะมาก
ประชาชนเขาเดินทางมากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะมากนะคะ
โดยเฉพาะบรรดานักเสี่ยงโชคเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยคุณผู้ชม
ช่วงที่บนสาราการประเรียนโดยเฉพาะเนี่ยใกล้สิ้นเดือนบ้างอะไรแบบนี้
โอ้โหแน่นจริงนะคะแล้วไปดูบนสาราการประเรียนที่เป็นที่ตั้งของหุ่นตาทองนิ้วรายกันหน่อย

เขาจะมีอ่างน้ำมนต์อยู่หน้าตาทองงิ้วรายที่เป็นที่โด่งดังมากแล้วก็มีเซียมซีตั้งอยู่ด้วย
คุณเห็นไหมสังเกตเห็นไหมเราเนี่ยเอารูปอ่างน้ำมนต์หน้าตาทองนิ้วรายมาฝากคุณผู้ชมอยู่บ่อยเลย
รุมถ่ายรูปยังก็เป็นดาวลงดารา
อนี่อ่างน้ำมนต์หรือเซเลบิตี้โอ้โหเสียงแฟลตนี่แฟบกันเลยนะคะคุณ
แต่ว่าที่สร้างความฮือฮามากจนแฟดแว๊บกันขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหม

งวดที่ผ่านมาหยดน้ำตาเทียนในอ่างเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกดิฉันมาว่าเขาเห็นเป็นเลขแบบตรงเลยนะ

หนึ่งอะ นี่ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ
เขาบอกเห็นชัดมากเห็นชัดเจนเห็นจนถูกลอตเตอรี่
ก็คือภาพที่เราเห็นนี่แหละเป็นของงวดที่แล้วไม่ใช่งวดจะถึงนะ
ใช่ค่ะก็เลยทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันคึกคัก
พี่จะต้องมาเลยมาที่วัดนี้ตลอดเลยเพราะว่าจะมากราบไหว้ตาทองแล้วมาขอเลขเด็ดด้วยเพราะว่าที่ผ่านมานี่โอ้โหถูกรางวัลหลายครั้งแล้วนะจ๊ะ
น้องใบตองคุณนิวนาวที่เห็นนี่เขาไม่ได้มาวางขายผ้าขาวม้านะ

เป็นผ้าขาวม้าที่เขาเอามาแก้บนให้กับตาทองนิ้วราย
ถูกต้องค่ะนี่ไม่ได้มาขายของอะไรมาแก้บนทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาไปฟังเสียงยืนยันของคุณพี่ท่านนี้กันหน่อยว่าถูกมาแล้ว

เดือนนี้เอาอะไรมาบ้าง

ผ้าขาวม้าผ้าจะโลงเสื้อตาหา

ถูกหวยอะเหรอ จ้ะ
สามงวดแล้วขอได้เลขขอขอเขย่าเซียมซี ตาทองก็ให้ ไปซื้อตาม อ่าก็ถูก ซื้อตามตาทองตาทองขอเซียมซีตาทองให้ โอ้

ห้างวดให้มาแบบตรงเลยถูกกันไปเรียบร้อยแล้ว
เห็นแบบนี้แล้วย้ำคุณผู้ชมอีกครั้ง

ไม่ใช่ ย้ำย้ำเตือนคุณผู้ชมสิครับน้องใบตอง

เดี๋ยวก่อนวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเอง
ก็ยี่สิบเจ็ดนี้แหละต้องรีบไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ยี่สิบแปดแล้ว
งั้นผมพูดเองย้ำเตือนคุณผู้ชมนะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเจอกับ่ ข่าวที่เป็นความเชื่อแบบนี้ใช
ต้อง มีเวลามีโอกาส
คือถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเรามีโอกาสเราเข้าวัดทำบุญ
ยังไงซะคุณผู้ชมค่ะมันก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองอยู่แล้ว
ถ้าดิฉันมีเวลาดิฉันจะไป
สามงวดห้างวดคุณพี่เขาบอก
อย่างน้อยได้ทำบุญแหละ โชคดีอะไรขนาดนี้
ก็ยินดีด้วยใครที่โชคดีก็ถือว่าเป็นดวงดีโชคดีกันไปนะคะ